มาดูกันที่คู่รักรุ่นใหญ่กันบ้าง

แต่ว่าที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยจิ้นแล้วก็มโนกันไปไกลยิ่งกว่า
ก็คือทั้งคู่ไปออกรายการรายการหนึ่ง
คุกเข่ามอบช่อดอกไม้ช่อโต

งานนี้นะคะทำเอาเหล่าแฟนคลับรุ่นใหญ่ต่างมโนไปไกล

ซึ่งสาวนิโคเองนะคะไม่ปล่อยให้สงสัยอยู่นาน

และยังไม่มีแพลนถึงเรื่องนี้ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าคุกเข่าขอแต่งงาน

ไม่มี ซัมเมอร์เที่ยวไหนคะสงการ?
คือเรามีงานอยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะค่ะ
ก็จะสนุกกันในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
งการอยู่กรุงเทพทุกปีเลยค่ะ

แซ่บเวอร์ทำงานจนเว้าเลย

คุณนิโคเชอริโอกับคุณสอนรามตอนนี้เนี่ย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอแหละให้ทั้งคู่พร้อม

ยังไงก็ได้ฟินในไอจีกันตลอดอยู่แล้ว